คุณผู้ชมครับปฏิบัติการพิเศษชุดพญาเสือยังคงเดินหน้า
ตรวจยึดช้างที่ถูกสวมสิทธิ์ปลอมแปลงตัวรูปภัณฑ์นะครับ
วันนี้เข้าตรวจยึดช้างพลายบัวบานภายในหมู่บ้านช้างดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
หลังจากตรวจสอบ ดี เอ็น เอ แล้วก็พบว่ามีรหัสไม่ตรงกันกับข้อมูลที่ระบุบนตั๋วรูปพรรณ
และจากข้อมูลการสืบสวนเชิงลึกนั้นพบอีกว่าปางช้างแห่งนี้ เจ้าของเป็นเจ้าของเดียวกันกับสวนสัตว์หัวหินนะครับ
ติดตามจากรายงานโดยคุณสรอาจรวิรังสีอรุณครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือนำกำลังตำรวจ ทหาร สัตวแพทย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าตรวจยึดช้างพายบัวบานภายในหมู่บ้านช้างดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
หลังจากเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้อายัดเพื่อตรวจสอบ
เนื่องจากในตัวรูปภัณฑ์ระบุว่าช้างพายตัวนี้ไม่มีงา
แต่เมื่อดูจากลักษณะของช้างกลับพบว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ที่เราเห็นช้างวันแรกเนี่ย ผมเรียนตรงเลยว่า
ช้างตัวนี้เรารู้เลยพฤติกรรมเนี่ยไม่ได้ช้างบ้าน
พฤติกรรมมีรู้สึกเหมือนมีความก้าวร้าว
หรือว่ารู้สึกกลัวคนแล้วก็ระแวงคน
เพราะฉะนั้นเราเห็นช้างตัวนี้น่าจะเป็นช้างที่
อาจจะมีการสวมมาหรืออาจจะมีการ

เจ้าหน้าที่จึงกลับมาตรวจสอบอีกครั้งเมื่อเดือนกันยายน
โดยได้ดำเนินการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ
เพื่อนำไปตรวจหาความสัมพันธ์ที่หน่วยปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ซึ่งผลตรวจสอบพบว่า ดี เอ็น เอ ไม่ตรงกับรหัสที่ระบุไว้บนตัวรูปภัณฑ์
และไม่ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของช้างพ่อแม่
การตรวจครั้งแรกเนี่ยอาจจะเป็นช้างที่ถูกต้อง

เขาก็คิดว่ากระบวนการในการตรวจสอบช้างป่าในสมัยนี้

แล้วเชื่อว่าการทำงานครั้งครั้งที่แล้ว
อาจจะไม่ไม่ละเอียดเท่ากับครั้งนี้
เพราะฉะนั้นเลือดครั้งที่แล้วกับตัวใหม่เนี่ย

หมายความว่าไอ้ตัวบัวบานเนี่ยอาจจะต้องถูก

ที่สามเพราะฉะนั้นจังหวะที่บัวบานมาแฝงแฝงไว้ตรงนี้ นะครับ

จากข้อมูลการสืบสวนเชิงลึกพบว่า

เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตรวจยึดช้างพายมอสและก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนายนได้ตรวจยึดช้างพายบุญโดยเจ้าหน้าที่ระบุว่าช้างที่ยึดได้ทั้งสองตัวเป็นช้างที่ถูกขบวนการล่าช้างป่าในพื้นที่กลุ่มป่าตะวันตกนำออกมาสวมสิทธิ์เป็นช้างบ้าน จากนี้เจ้าหน้าที่จะนำช้างพายบัวบานไปพักไว้ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายในจังหวัดเพชรบุรีนะครับโดยระหว่างนี้ก็จะยื่น
คัดค้านหากผู้ครอบครองช้างนำเอกสารหลักฐานไปยื่นต่อพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะขอช้างนำมาดูแลในพื้นที่แห่งนี้นะครับโดยให้เหตุผลว่าช้างตัวนี้ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีจึงไม่อยากให้นำช้างมาหาผลประโยชน์ทางธุรกิจจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาจนถึงที่สุดครับสราตวิลังศรีอรุณข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ